เราเล่าเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งไป
หลายคนดูแล้วบอกโอ้โหน้ำตาซึมจริง
ที่นครราชศรีมาที่ลูกชาย
ไปกราบลาอุปสมบทกับแม่ที่นอนป่วย
เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายในโรงพยาบาลนะคะเนี่ย

คุณแม่ก็เสียชีวิตในวันนั้นเลยเขาบอกว่า
ที่ต้องจัดงานศพและงานบวชในพื้นที่เดียวกัน

หรือน้องอันนะคะอายุยี่สิบสี่ปีเนี่ย
คือคุณแม่วิจิตราอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
คือจริงแล้วกำหนดการน้องอันจะบวชมกราคมปีหน้า
ตั้งใจเอาไว้แบบนั้นแต่ปรากฏว่า
มาตรวจเจอว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
แล้วทางโรงพยาบาลทางคุณหมอก็บอกว่า

คือเอาจริงคุณหมอก็พูดค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า

แล้วเนี่ยค่ะก็เลยมีการจัดให้ทำพิธีแบบนี้
น้องอันก็ได้กราบเท้าคุณแม่คุณแม่ได้ตัดผมลูกชาย

และสุดท้ายนะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งวันเดียวกันก็คือ สิบสาม มีนาคมเมื่อวานนี้
คุณแม่วิจิตราเสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะผู้ชายเสื้อสีออกชมพูชมพูคนนี้คือคุณพ่อนะคะในปิน
ก็กอดร่างนางวิจิตราแล้วก็ร้องไห้นะคะ

แพทย์เอ่ยพยาบาลเอ่ยก็น้ำตาไหลไปตามตามกัน
กระทั่งญาติของผู้ป่วยรายอื่นที่อยู่ในโรงพยาบาลเดียวกัน
เขาก็เห็นใจครอบครัวนี้ค่ะ
เมื่อเช้านะคะทางครอบครัวมีการจัดพิธีอุปสมบทที่
วัดบ้านพลตลกในตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
นี่ค่ะญาติญาติก็เข้าร่วมกันเยอะนะคะ
คุณพ่อก็โกนผมนาคแล้วก็สวมกอดลูกชายด้วยความโศกเศร้า
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาลูกบวชหลานบวชเนี่ย
มันจะเป็นช่วงเวลาแห่งความปิติยินดีนะ
เขาก็จะมีการมีรอยยิ้มบนใบหน้า
พ่อแม่เองก็อิ่มสุขเอิบใจนะคะ

เพราะว่าคุณแม่ไม่ทันได้อยู่ดู
วันที่ลูกได้สวมผ้าเหลือง
นี่ค่ะนางอันก็นั่งนิ่งไม่ได้ร้องไห้สะอึกสะอื้น
แต่ว่าน้ำตาไหลไม่หยุดเลยค่ะ
ซึ่งศพของคุณแม่นางวิจิตราเนี่ย
เตรียมนำศพบำเพ็ญกุศลที่วัดเดียวกันนี่แหละค่ะ
น้าอันบอกว่าเสียใจจริง
เสียใจที่แม่ไม่มีโอกาสได้เห็นชายผ้าเหลือง
ตัวเขาตั้งใจจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมา

กอดเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นลมหายใจ

ก็อยากจะบอกแม่ว่าอย่าเป็นห่วง

ดูแลพ่อดูแลน้อง
อยากให้แม่ไปสู่พบภูมิที่ดี

ขอเกิดมาเป็นลูกของแม่ทุก
เบาๆครับ ตั้งใจไว้ก็ กำหนดการก็เป็นมกราปีหน้าครับ แต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนก็ เลยต้องบวชให้แม่ ใจหนึ่งก็ดีใจที่ได้บวชให้แม่เป็นครั้งสุดท้าย อีกใจหนึ่งก็เสียใจที่แม่จากไปครับ

พระอันเนี่ยถือรูปคุณแม่

ถือเข้าไปในอุโบสถด้วยนะคะ
คือเนี่ยทุกคนคือปาดน้ำตา
เห็นภาพนี้ค่ะที่สุดท้ายแล้ว

เคลื่อนศพนางวิจิตราก็คือแม่ของพระอัน
ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่บนสาราวัด

พระอันก็ได้ขึ้นมากราบศพแม่
ประกอบพิธีรดน้ำศพผู้เป็นแม่ด้วย

ก็อยู่ใน สภาพที่สำรวม

น้ำตาไหลตลอดเวลาเลยนะคะ

ส่วนงานศพคุณแม่เนี่ยก็จะประกอบพิธีชาปนกิจ สิบหก